สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการรวยหุ้นรวยลงทุนนะคะ
วันนี้อยู่กับปาล์มสินิดาเพชรวิรกุลค่ะ
ได้เวลาของการบริหารจัดการเงินทองในกระเป๋าแล้วนะคะ
คำถามก็คือว่าหุ้นไทยปรับตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง

จะกระจายความเสี่ยงในการลงทุนไปยังต่างประเทศ

ที่ศักยภาพในการเติบโตนั้นยังคงสูงอยู่นะคะ
แล้วก็เป็นโอกาสของนักลงทุนด้วย
วันนี้เราจะไปหาคำตอบเหล่านี้กันนะคะ
กับทางด้านของคุณอนุสรณ์เลิศศักดิ์วิมานค่ะ

รวมถึงหุ้นในภูมิภาคต่างๆด้วย
อยากมองหาภูมิภาคที่ยังเห็นศักยภาพในการเติบโตสูงนะคะ

ยังมีการบริโภคที่อยู่ในอัตราที่ดีนะฮะ

ทำให้ตัวเลขเศรษฐกิจของภูมิภาคนี้เติบโตได้ดีในอนาคตนะครับ ค่ะ

จีนเนี่ยนะครับในอดีตเนี่ยคือเน้นการลงทุนมากนะครับ
แต่ปัจจุบันเนี่ยโครงสร้างของจีนเนี่ย
เปลี่ยนมาเป็นการบริโภคภายในประเทศที่มากขึ้นนะครับ

สิ่งที่เราสนใจก็คือว่าอินเดียเนี่ยมีปรับเปลี่ยนโครงสร้างของประเทศ
ที่ทำให้ประเทศอินเดียเนี่ยมีเกณฑ์ภาษีเดียวกันทั่วทั้งประเทศนะครับ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือการยกเลิกการใช้พันธบัตร ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน รูปี
เพื่อทำให้เงินผิดกฎหมายหายไป
ในปัจจัยเหล่านี้เนี่ยก็เป็นตัว สำคัญที่ทำให้เราเล็งเห็นว่า
โอ้น่าสนใจทีเดียว แล้วถ้าเรามองเชื่อมโยงมาทางการลงทุนล่ะคะ
ลงทุนในส่วนของประเทศหลักๆเลยก็จะมีจีน สิงคโปร์ อินเดีย เกาหลีใต้ แล้วก็ออสเตรเลีย
จากปัจจัยดังกล่าวข้างต้นเนี่ยครับที่เราได้กล่าวไปเมื่อตอนแรกนะครับ
ทำให้เนี่ยมูลค่าของบริษัทเหล่านี้เนี่ยสะท้อนออกมานะครับในทางที่ดี
ลงทุนหลักๆเนี่ยลงทุนในหลักทรัพย์อะไร ลงทุนในหุ้นหุ้นรายตัวของบริษัทเหล่านี้ กระจายการลงทุนไปในหลายประเทศเหมือนกัน ใช่ครับ

กองทุนของเราเนี่ยมีนโยบายลงทุนในหน่วยลงทุนของกองทุนต่างประเทศก็คือที่สิงคโปร์นะฮะ
สำหรับกองนี้เนี่ยเราไม่มีนโยบายในการจ่ายเงินปันผลนะ
ดูจุดเด่นของกองนี้หน่อยค่ะ มีปัจจัยสำคัญคืออะไรบ้างคะ ครับผม
จุดเด่นของกองนี้เนี่ยเป็นต้องบอกว่าเป็นกองที่จดทะเบียนที่สิงคโปร์
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะลงทุนในหุ้นรายตัว
หรือว่าสามารถลงทุนในกองทุนของเราเองนะครับ
ที่อยู่ในภูมิภาคเอเชีย ได้นะครับ ค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าสิ่งที่นักลงทุนจะได้รับก็คือว่า
ไปในหลาย ๆประเทศใช่ ครับ เป็นการกระจายความเสี่ยงของประเทศออกไปหลายประเทศ ใช่ ค่ะ
แต่ปัจจัยทุกอย่างเนี่ยก็ถูกปกคลุมด้วยปัจจัยของประเทศ

กองนี้เนี่ยคือก็จะเข้ามาช่วยในเรื่องดังกล่าวนะครับ
กระจายการลงทุนแล้วก็กระจายความเสี่ยงด้วย
แล้วที่สำคัญเป็นประเทศที่ผู้จัดการกองทุนเฟ้นให้แล้วล่ะค่ะ
ว่าศักยภาพในการเติบโตนั้นสูง
นั่นเป็นประโยชน์ที่นักลงทุนจะได้รับ
กองนี้ถ้ามองว่าเหมาะกับนักลงทุนประเภทไหน
เน้นถือยาวเน้นช่วงอายุแบบไหนคะ?

เหมาะสำหรับนักลงทุนที่แสวงหาผลตอบแทนจากภายนอกประเทศ
แล้วก็ยอมรับเรื่องของความผันผวนได้ในระดับหนึ่ง
และที่สำคัญเนี่ยนักลงทุนต้องเข้าใจในเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยน นะครับ อา
แล้วก็สามารถยอมรับความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยนด้วย
ความผันผวนของกองทุนเองด้วยนะครับค่ะ
เนื่องจากว่าเรามีการลงทุนในหุ้นต่างประเทศ

แล้วมีนโยบายในการป้องกันความเสี่ยงจากความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยนไหมคะ?
สำหรับกองทุนของเราเนี่ยมีนโยบายในการป้องกันความเสี่ยงนะครับ
ตามดุลยพินิจของผู้จัดการกองทุน
แต่ปัจจุบันนี้เราไม่ได้ใช้เครื่องมือดังกล่าวครับผม
แล้วความยืดหยุ่นในการบริหารกองนี้มากน้อยขนาดไหน

ทางผู้จัดการกองทุนเนี่ยเขาก็จะมองปัจจัยภายในและภายนอกนะครับ
หรือว่าปัจจัยในสภาวะขณะนั้นว่าจะเป็นยังไง
แล้วก็จะมีการปรับเพิ่มลดสัดส่วนของประเทศนั้นนะฮะ
ว่าจะมีการลดน้ำหนักหรือเพิ่มน้ำหนักในประเทศใด
กลุ่มอุตสาหกรรมใดนะครับก็อยู่ที่ดุลยพินิจครับ
กองทุนนี้นะคะมีน้ำหนักในการลงทุนไปใน sector

ครับผมก็สำหรับกองทุนนี้ลงทุนในเทคโนโลยีนะครับ
ค่ะ ก็คือเป็นบริษัทในกลุ่มของเทคโนโลยี
แล้วก็กลุ่มของธนาคารการเงิน
กลุ่มเหล่านี้มองแล้วศักยภาพในการเติบโตสูง

แล้วก็ดูมูลค่าพื้นฐานเป็นสำคัญด้วย

นะคะ นักลงทุนที่สนใจข้อมูลเพิ่มเติม
ว่าอยากจะซื้อกองทุนอยากจะกระจายการลงทุนไปยังต่างประเทศ
ติดต่อบลจอบดินได้ช่องทางไหนบ้างคะ

หรือโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับที่ ศูนย์ สอง สาม ห้า สอง สาม สาม แปด แปด ครับ
ก็สามารถเข้าถึงที่ปรึกษาทางการลงทุนได้เลยนะคะคุณผู้ชมคะ

นี่คือโอกาสนะคะในการสร้างรายได้และสร้างผลตอบแทนให้เกิดขึ้น
สำหรับนักลงทุนในระยะยาวด้วยกับกองทุนนี้นะคะ
เป๋าอีกหนึ่งกองวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆค่ะ
คุณผู้ชมคะนี่คือเรื่องราวการลงทุนนำมาฝากกันค่ะ
ช่วงหน้ายังไม่หมดนะคะไปพบกับออมสินเพิ่มสุขกันบ้างค่ะ